มือหยอยบอกน้อยจะไปชายแดน

เรื่องของการคัดเกณฑ์ทหารไง
เป็นหน้าที่ของชายไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับ

เกิดว่าจับใบแดงเข้าไปอยู่ในค่ายทหารแล้ว
น่ากลัวหรือเปล่าใจไม่ค่อยดีแต่ผมบอกแบบนี้แล้วกัน

คุณจะเจอแต่สิ่งดีเยอะแยะมากมาย
ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวจะพาไปดู

ทหารใหม่แถวตรงตามระเบียบพัก
เดินแถวตามเข้ามาเลยครับเหล่าทหารใหม่
วันนี้ครูฝึกจะขอพาเหล่าทหารใหม่มาฝึกการใช้งาน
เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังกันหน่อย
บอกเลยว่างานนี้มันต้องใช้ทั้งความพร้อมความกล้าและสติ
เพราะการฝึกนี่มันเสี่ยงอันตรายแบบสุดๆเลยนะคุณผู้ชม
นัดอุจุเดปัสลับร้อย โอ้ โอ้ ยิง ยิง

โหครูฝึกครับเล่นกันแบบนี้เหล่าทหารใหม่ก็ตกใจแย่นะสิครับ
แหม ทหารใหม่แต่ละคนรีบเอาตัวรอดกันเกือบไม่ทันเลยนะงานนี้
เอาล่ะครับ ฝึกหนักกันมาทั้งวันแล้ว

เหล่าทหารใหม่ก็ขอออกมาวาดลวดลายหน้าเวทีกันหน่อย

แต่ใครก็ไม่สู้เท่าพลทหารนายนี้
ที่ออกมาโชว์สเต็ปลีลาสุดพริ้ว
พริ้วซะจนแดนเซอร์ต้องอายเลยทีเดียว
เต้นแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้
พอมาเจอครูฝึกเข้าหน่อยถึงกับเขินไปเลยนะครับ
คราวนี้ไปดูแฟชั่นโชว์กันบ้าง
ที่บอกเลยว่ายืนหนึ่งจนต้องมอบมงให้เลยทีเดียว

ก็คิดว่าเป็นนางแบบมืออาชีพจริงนะครับ

แต่เอ๊ะชุดมันคุ้นๆอยู่นะ
เอ้าพี่แกเล่นหยิบมุ้งมาทำเป็นชุดหรือเนี่ย
แหม สมแล้วที่เป็นแฟชั่นโชว์
ยืนหนึ่งบนโรงนอน
ถ้าพูดถึงค่ายทหารแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุด
นั่นก็คือความปลอดภัย
เพราะในค่ายทหารจะมีการเฝ้าเวรยามที่เข้มงวด
และยังเป็นสิ่งที่ทหารใหม่ต้องทำแต่
แต่จะให้มารายงานเวรแบบธรรมดาธรรมดา
มันก็ออกจะเชยไปหน่อย
ต้องรายงานเวรให้ได้หลากหลายภาษา

ผมพลทหารปิยนาติบชนะ
เป็นเว้นหน้ากลางอาวุธกว้างทิศตะวันออก
ผลัดที่หนึ่งตั้งแต่เวลาตีสิบถึงตีสิบ
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ดิฉันพลทหารปาริศพงหลง
เป็นเวรหน้าคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก
ผลัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติค่ะ
ผมเป็นพลทหารสราวุธ
เป็นเป็นเป็นเวรไปมาตั้งหน้าที่เวรกลาง
ปัดปัดที่หนึ่งเวลายี่ยี่ยี่สองนาฬิกาถึงยี่ยี่สี่นาฬิกา
ไม่ได้ว่าประมาณนั้นสิเอ๊ะครับ
ลีลาและสำเนียงแต่ละคนฟังแล้วมันจี๊ด
โดนใจจริงๆ เล่นเอาเพื่อนๆทหารใหม่
น้ำตาเล็ดกันเป็นแถวเลยทีเดียว
คราวนี้มาดูบรรยากาศวันเยี่ยมญาติกันหน่อย
ซึ่งวันเยี่ยมญาติก็เป็นอีกหนึ่งวันพิเศษ
ที่ทหารใหม่จะได้มาเจอหน้ากับญาติพี่น้อง
หลังจากที่ฝึกกันมาอย่างหนัก
งานนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไร
แต่เพราะทหารหนุ่มคนนี้นี่แหละ
ที่จะทำให้บรรยากาศในค่ายกลายเป็นสีชมพู
ก็ เขามา ทหารเนาะ ตอนอยู่บ้านก็ ทำตัวไม่ค่อยดี
ก็

ก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆให้นะครับ
เห็นแล้วมันอิจฉา
หวานขนาดนี้น้ำตาลยังเรียกพี่เลยนะครับพ่อหนุ่ม
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
บอกเลยว่าการเป็นทหารมันไม่ได้น่ากลัว

เวลาฝึกเขาก็จริงจัง
เวลาพักเวลาเล่นเขาก็เต็มที่
ชายไทยทุกคน

ผมไม่คิดว่าในค่ายจะมีแบบนี้ เป็นอีสานไงเขาบอกแล้วว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ก็จริงนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ส่งข้อความมาคุยกับเรามาบอกเรากันได้นะคุณผู้ชม